ล่าสุดนะคะไปออกงานไม่ได้ไปร้องโชว์อะไรหรอกค่ะ

แต่ช่อดอกไม้ส่งไปถึงเนี่ยหลังห้องเลย

หลังงานนี่แบบเต็มไปหมดอะคุณผู้ชม

มีใครไปช่วยแกะหรือยังคะติดต่อมา
เรียกว่าปังมากจริงนะคะเต้ายองยิ้มแป้นเลยนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวผมจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดค่ะ
แล้วเป็นไงรู้ไหมคะโอ้โหความปังค่ะ

นอกจากได้เล่นหนังพี่พศนะคะล่าสุดนะคะ
ได้ไปเล่นซีรีส์กกอกสวรรค์บ้านนา

มีนุษย์วิลาวันมีหลายคนเล่นด้วย
แต่ว่าน้องรับบทเป็นหนุ่มกรุงเทพคุณผู้ชม

คือหนุ่มกรุงเทพแต่ว่าตัวจริงเป็นคนอีสาน
ก็เลยต้องถามนะว่ามันยากง่ายขนาดไหนนะคะ

คนในกรุงเทพครับผมแห่ผ้าป่าไปวัดครับ

เพราะว่าเพราะว่าบ่ได้เว้าก็ได้เล่นได้

ครับก็ตามที่ประกาศแล้ว

ฮะมีอย่างก่อน
ฝึกพูดให้ชื่อเวทีเขาให้ชินก่อน